พาคุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวการชุมนุมทางการเมืองกันหน่อยนะคะ
วันนี้นับได้ว่าเป็นครั้งที่สองแล้วที่คุณสมบัติบุญงามอนง
หรือที่ใครหลายคนคุ้นในชื่อบอกกรลายจุดครับ
วันนี้มีการเคลื่อนขบวนจากแยกอโศกมนตรีไปทำกิจกรรมกันที่แยกราชประสงค์ค่ะ
ช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะบอกกรลายจุดหรือว่าคุณสมบัติบุญงามอนง

โดยบอกว่าวันนี้จะเดินขบวนบนถนนราชดำริไปถึงแยกราชประสงค์ระยะทาง สามจุดแปด กิโลเมตร
ใช้ถนนสองเลนจากทั้งหมดสี่เลนนะคะ
กิจกรรมแรกจะเริ่มที่แยกอโศกมนตรี
เป็นกิจกรรมขอโทษในแพทย์ชนละนานศรีแก้วหัวหน้าพักเพื่อไทย
เพราะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมวลชนเอารูปของคุณหมอชลนานมาเหยียบ
คุณสมบัติก็เลยบอกว่าอยากจะขอโทษอย่างเป็นรูปธรรม
ด้วยการเอารูปของตัวเองมาให้มวลชนเหยียบ
คือเรียกว่าตาต่อฟ้าฟันต่อฟันอะ
ทำอะไรเขาไว้ก็ให้เขาทำแบบนั้นกลับคืนไปเลย

เป็นการส่งสัญญาณว่าสถานที่แห่งนี้
วลชนคนเสื้อแดงเคยร่วมต่อสู้ทางการเมืองกันมาก่อน

กิจกรรมทั้งหมดก็จะถูกส่งให้กลุ่มฟรีอาร์ต
แปรอักษร และมีการเล่นดนตรีจากกลุ่มราษฎรำด้วยนะคะ ครับ

ก็คือราศดรบวกดรัมที่แปลว่ากลองนะคะ
การจัดกิจกรรมครั้งนี้บอกกรลายจุดบอกว่า
จะไม่มีเวทีปราศัยเพราะเน้นรูปแบบการชุมนุมเชิงสัญลักษณ์
ส่งสัญญาณไปถึงสวให้ทำหน้าที่
ไม่ให้ขัดกับรัฐธรรมนูญมาตราสาม
และมุ่งเน้นไปที่หลักการทางประชาธิปไตย
ก่อนที่จะมีการประชุมสภาในวันที่ สี่ สิงหาคมที่จะถึงนี้
ประเด็นเรื่องวาระโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีรอบสาม
และพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญมาตรา
หลังจากนี้ก็เชื่อว่าน่าจะมีโอกาสได้พูดคุยกับ
ประธานสภาเพื่อคุยเรื่องการโหวตสวนมติของสว.
เราสามารถ ฝ่าวิกฤตการจัดตั้งรัฐบาลได้
โดยการใช้หลักการประชาธิปไตยและใช้รัฐธรรมนูญในการแก้ปัญหา
ผมเสนอว่าให้เราให้เราพิจารณาสามให้เราพิจารณาจากสองมาตราหลักๆที่ที่ที่เกี่ยวข้องในรัฐธรรมนูญ
คือประการแรกเนี่ยก็คือมาตราสาม
ผมยืนยันเลยว่าสวเนี่ยแม้ว่าจะมีสิทธิ์นั่งอยู่ในรัฐสภา
แต่สวเนี่ยไม่มีสิทธิ์ในการที่จะ ขัดมาตราสาม
หากเป็นไปได้ในสัปดาห์หน้านะครับเร็วนี้ผมอยากมีโอกาสพบอาจารย์วันนอร์

เพราะว่าผมคิดว่าอาจารย์วันนอร์ต้องทำหน้าที่
ส่วนกระแสข่าวการกลับมาของคุณทักษิณชินวัฒน์เนี่ย

ส่วนตัวอยากให้คุณทักษิณกลับมานะ
เพื่อจะได้มาแก้ปัญหาของพักเพื่อไทย
และการกลับมาครั้งนี้ถ้าแค่กลับมาเลี้ยงหลานอย่างเดียวเนี่ยไม่น่าจะคุ้ม
คิดว่าความสามารถของคุณทักษิณน่าจะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจตอนนี้ได้
เพราะก็เคยเป็นถึงอดีตนายกรัฐมนตรี
และกิจกรรมที่ทำวันนี้เนี่ยก็ไม่ใช่กิจกรรมโจมตีพักเพื่อไทยด้วย
ส่วนกรณีที่บก.ลายจุดท้าสวเสรีสุวรรณภานนท์ให้ออกมาดีเบตประเด็นหน้าที่บทบาทของสวในการโหวตเลือกนายก
บอกกรลายจุดบอกว่าถ้าสวเสรีตอบรับ และตัวบกลายจุดแพ้การดีเบต ก็จะขอยกเลิกการชุมนุม
แต่ถ้าชนะก็อยากจะให้สวช่วยทบทวนบทบาทและการโหวตตามมติของประชาชน
ล่าสุดตอนหกโมงเย็นที่ผ่านมานะคะช่วงสักหกโมงครึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมเดินทางมาถึงแยกราชประสงค์
พอมาถึงเนี่ยตัวแทนก็มีการอ่านแถลงการและอ่านรายชื่อคนเสื้อแดงที่เสียชีวิตจากการชุมนุมในอดีต
เพราะอยากให้ศพของพี่น้องเสื้อแดงได้รับการพิสูจน์ตามขั้นตอน
อยากให้มีการไต่สวนคดี เก้าสิบเก้า ศพ

ก็ได้มีการผูกผ้าแดง เก้าสิบเก้า เส้นตรงป้ายแยกราชประสงค์
และมีการแปลอักษรค่ะ

ตรงนี้แล้วครั้งหนึ่งเป็นตัวอักษรคอควาย

ซ้ายมือนั่นคืออาทิตย์ที่แล้วเป็นคอควาย
วันนี้แยกราชประสงค์เป็นหอหีบค่ะ
หอหีบ
เขาบอกว่าอยากจะสื่อความหมายให้สวเนี่ย

ซึ่งระหว่างการแปลอักษรบอกกรลายจุดก็มีการอ่านบทกวี

ให้ฟังมติของมหาชนในการโหวตเลือกนายกด้วยนะคะ

ใช้ทุกช่องทางการจราจรหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด

บอกกรลายจุดก็ประกาศยุติกิจกรรมตอนหนึ่งทุ่มตรงค่ะ
ก็เป็นความเคลื่อนไหวการชุมนุมที่ผ่านมาเมื่อตอนช่วงเย็นนะฮะ